หนึ่งสองสามมองกล้องครับหนึ่ง

พระคุณพี่น้องประ
ชาชนเขตแปดทุกๆคนและทุกภาค
ส่วนที่มีส่วนร่วม

และเป็นพรรคใหม่ แล้วก็ทุก

กกตด้วยที่จัด

ความสำเร็จและเรียบร้อย โอเคครับ

ขอบคุณประชาชนยังไงบ้างครับ
ในนามของสาขาพรรคอนาคตใหม่ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ขอบคุณพี่น้องชาวเขตแปดทั้งสี่อำเภอทุกคน
ที่ไม่ยอมจำนนกับอุปสรรคปัญหาแล้วก็เดินไปพร้อมกับเรา
เดินร่วมไปกับอุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่นะคะ
ขอบคุณไปยังสมาชิกพรรคทุกคนและอาสาสมัครทุกท่าน
ที่ร่วมใจกันทำงานทำให้เรามีวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับเอ่อการเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับ
ประสบความสำเร็จมากค่ะ ประสบความสำเร็จตามที่พรรคอนาคตใหม่คาดหวังไว้ค่ะ
เราคาดหวังคะแนนไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าเจ็ดหมื่นกว่าก็เป็นคะแนนที่ที่พรรคเคยประกาศไว้ว่าว่าเราอยากจะได้ค่ะ อยากได้